วันนี้ออกจากบ้านไปก้มหน้าเลยนะแบบที่พี่เบิร์ตบอกเลย

มองหน้าปุ๊บเฮ้ยเห็นอีกคนถ่ายคลิป

โอ้โห แค่มองหน้าแล้วเห็นแฟนคนเจ็บเนี่ย
เอามือถือขึ้นมาถ่ายอะพี่เบิร์ตเขาทนไม่ไหว อื
วิ่งไล่ยิงแบบนี้เหตุเกิดห้าโมงครึ่ง
ตอน ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาในกล้องเนี่ยมันจะช้ากว่าเวลาจริง เจ็ด ชั่วโมงนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุคือนายทงชัยช้างทองคำอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนเป็นเจ้าของปืนนะที่วิ่งไล่ยิงนายบุญเนธบุญชูครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนายบุญแน่นี่บาดเจ็บสาหัสเลยนะ
ส่วนนายธงชัยเนี่ยคนยิงเป็นยังไงล่ะโดนชาวบ้านล้อมจับตุจับกุมตัวไว้ได้ครับ
คนนี้เลยฮะ ถูกนำตัวส่งตำรวจสนประเวศไป
นายธงชัยมือยิงกับนายบุญเนธผู้บาดเจ็บบ้านอยู่ติดกันเลยนะ
ธงชัยเนี่ยเขาขับรถส่งน้ำแข็งส่วนนายบุญเนธขับรถขยะอยู่สำนักงานเขตประเวศ
ก่อนหน้านี้ครับก็มีบ้างแหละกระทบกระทั่งกันบ้าง
อนี่พี่ว่ามันมีเรื่องเก่ามาก่อนแล้ว
ไม่งั้นโอ้โหมองหน้ากันครั้งเดียวจะยิงกันหรือ
อาจจะเคยหมางมาก่อนแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากครับ ค่ะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุ ทั้งคู่มาเจอกันเอาละสิมองหน้ากันครับ
ทงชัยถามก่อนเลย ถามบุญเนธก่อนเฮ้ยมองหน้าทำไม
ผู้บาดเจ็บตอบว่าไงถ้าไม่ให้มองหน้าแล้วให้มองอะไร
อุ้ยนี่แหละนี่แหละตอบแบบนี้แหละ เอ้ยนี่มันมันสวนเหรอสวนมาอย่างนี้เหรอ
จังหวะนั้นธงชัยถกเสื้อโชว์ ให้ดูว่ามีปืนนะ มีปืน นะ ค่ะ โอ้ โอ้
แต่บุญเนธครับ บุญเนธมีเมียมาด้วย เออ อ๋อ
เมียบุญเนธยกมือถือมาถ่าย ธงชัย เห็นดังนั้นชักปืนยิงเลยฮะ อ๋ อ
โอ้โห ทงชัยชักปืนยิงใส่บุญเนธเลย บุญเนธวิ่งหนีอะดิ ค่ะ
ทงชัยวิ่งตามครับสุดท้ายชาวบ้านช่วยรวบตัวนายธงชัยเอาไว้ได้ตอนที่กระสุนขัดลำกล้องพอดี
บุญยังมีครับแต่บุญเนธตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะ

ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุง
ส่วนภรรยาของมือยิงนายทงชัยเนี่ย
ภรรยาบอกคู่กรณีมีปัญหากันมานานแล้ว

อันนี้ก็ฟังความฝั่งของนายธงชัยคนก่อเหตุนะ
ก็เลยทำให้สามีเธอเนี่ยแค้นแค้นฝังลึกทนไม่ไหวก็เลยก่อเหตุแบบนี้แหละ
ภรรยาในทงชัยเชื่อว่าสามีไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ตายหรอก
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปไหนไงก็รอมอบตัว
รอมอบตัวอะไรล่ะนี่ชาวบ้านเขาไปจับกลุ่มตัวไว้ครับเขาล้อมกันไว้ได้ ค่ะ
เธอก็ขอโทษครอบครัวผู้บาดเจ็บด้วยครับ
ส่วนคนก่อเหตุนายทงชัยก็โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหาพกพาอาวุธปืนแล้วก็ข้อหายิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
มันชัดเลยเนี่ยพยายามฆ่าเอาปืนวิ่งไล่คนอื่นแบบนี้วิ่งไล่ยิงอะนะ